วันนี้เราขอปิดท้ายด้วยการเดินทางพาไปกินเมนูเส้นในหม้อไฟเสฉวนสุดอลังการที่ร้านจิ้มสู้ฟัด
ที่โดดเด่นด้วยสูตรน้ำซุปต้นตำรับและท็อปปิ้งที่มีให้เลือกกว่า สามสิบ ชนิดเลยทีเดียว
เรื่องราวความอร่อยของร้านนี้จะเป็นยังไงตามนักเล่าเส้นของเราไปกันเลย
มีโต๊ะว่างค่ะ เชิญนั่งได้เลยค่ะ น้ำซุปฟรีนะคะ คิดเป็นจานค่ะ
สวัสดีครับพี่จิล ร้านพี่ขายอะไรอะ อ๋อสวัสดีค่ะ
หม้อไฟเสฉวนเนาะ หม้อไฟเสฉวนมันคืออะไรครับพี่ ชาบูชาบูปิ้งย่าง
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงหม้อไฟเสฉวนเป็นยังไง ของคนจีนอะเผ็ดร้อนเลยอะเนอะ
นี่มาจากเสฉวนเลย พี่เป็นคนที่ไหน อ๋อพี่เป็น คนจีนเหรอครับคนจีนครับ แต่ว่า อยู่นานครับ
เป็นคนจีนอยู่นาน ครับแต่ว่าพี่คือพี่เกิดที่ประเทศไทยค่ะแต่ว่าพี่อยู่แถวแถวเชียงใหม่นะ
แต่ว่าจีนจีนแท้เลยค่ะ เออแล้วแล้วเอกลักษณ์ของเจ้าหม้อไฟเสฉวน
ร้อนเหรอ มีน้ำซุปกี่แบบ ครับ สามแบบของเราร้านเรามีซุปใส
เผ็ดนี่แหละซุปเผ็ดมันใส่อะไรบ้างพี่ ซุปเผ็ดก็คือเราจะมีเครื่องของเราไง
เครื่องเทศของคนจีนเหรอหมาล่าไอ้หมาล่านี่มันเป็นยังไงอะพี่
เอกลักษณ์ของมันเป็นยังไงรสชาติเป็นไง เผ็ดร้อน เผ็ดร้อนน้อง
แล้วแบบซูซ่าเลยค่ะ แต่คนจีนจะนิยมกินช่วงอากาศเย็นอะ มันมันช่วยในเรื่องของ
อันนี้ที่คนจีนนิยมทานไหมค่ะนิยมทานมากเลยใช่คนไทยนิยมทานไหม
เดี๋ยวนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ ก็ก็ใช้ได้เนอะ ครับมาเปิดนี่ลูกค้าเยอะไหม ได้อยู่ใช่ไหม
อยากจะรู้แล้วว่าเป็นยังไงเดี๋ยวขอลองกินเลยได้ไหม
คนไทยอาจจะไม่รู้แต่บางทีมันกินแล้วชาลิ้นนะเนาะครับ มันจะชาลิ้นเหรอ
เอาอยากลองแล้วอยากลองแล้วเดี๋ยวบุกเข้าไปกินเลยได้ไหม ครับได้ครับ
ซุปหมาล่าหรือหมาล่าทางนี้นะคะว่ากันว่าเกิดขึ้นครั้งแรกที่เมืองอีปินในมณฑลเสฉวนค่ะ
ซึ่งเป็นบริเวณที่แม่น้ำฉางเจียงจะไหลเชี่ยวแรง จึงได้พัดพาเอาแมกไม้และตะกอนต่างๆมาด้วย
เลยทำให้นะคะชาวประมงและคนลากเรือที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยมักจะนำก้อนหินจากริมน้ำมาก่อเป็นภาชนะ
ใช้น้ำจากแม่น้ำและฟืนแห้งมาก่อไฟแล้วใส่ผักที่หาได้ลงไปค่ะ
แล้วก็เติมเครื่องเทศรสชาติเผ็ดร้อนอย่างหัวเจียวหรือหมาล่าลงไปด้วย
เมื่อลองรับประทานก็พบว่ามีรสชาติที่ดีเกินจะบรรยาย เรียกว่าอิ่มท้องแถมยังเพิ่มความอบอุ่นในร่างกายได้อีกด้วย
จึงทำให้ซุปหมาล่านี้นะคะเป็นที่นิยมรับประทานมากๆในกลุ่มชาวประมงริมฝั่งแม่น้ำ
และกลายเป็นประเพณีทานซุปหม่าล่าที่ริมน้ำตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ ต่อมามีพ่อค้าหาบเร่ที่เดินทางผ่านมาบริเวณท่าเรือ
เห็นลักษณะการรับประทานแบบนี้จึงพลิกแพลงใส่ผักต่างๆลงไปในซุปหมาล่า
ซึ่งก็ทำให้ทวีความนิยมในการรับประทานมากขึ้นอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน หรือที่เรารู้จักกันในเมนูหม้อไฟเสฉวนนั่นเองค่ะ
อ่าพร้อมแล้วนะครับกับ แนะนำนะคะ ถ้าลูกค้าเข้ามาเนี้ยค่ะจะทานสิ่งแรกเลยก็คือเส้นเสฉวนเนาะ เส้น
ฉวน เส้นนี้คืออะไรครับ เป็นยังไงเป็นยังไงทำจากอะไรทำจากอะไร ครับ ของคนจีนอะเนอะ
รากบัว ทำจากรากบัวเหรอนี่รากบัว เอามาทำเป็นเส้น อันนี้คือเส้นที่คนจีนนิยมทานกันครับ ครับ
อันนี้ล่ะแก้วครับอันนี้เส้นแก้วค่ะเส้นแก้วทำจากอะไรทำจากไอ้สาหร่ายทะเลอะค่ะ
สไลด์เลเหรอทำมาเป็นเส้นอย่างนี้แล้วก็ใส่เป็นซุปนี่เหรอ ครับ
น้ำซุปนี่มันเป็นยังไงครับเนี่ยมีอะไรบ้าง ซุปนมนี่ทำจากอะไรครับ ไอ้ซุปนมค่ะ
ซุปนมก็คือน้ำข้นอะค่ะเนอะของร้านนี้ค่ะ ครับก็ทำจากนมสดเนี่ยเหรอ
อันนี้ก็คือน้ำแบบเสฉวนแท้ ครับ หัวใจสำคัญที่ทำให้หม้อไฟเสฉวนถูกปาก
และนิยมรับประทานมากขนาดนี้ก็เพราะรสชาติที่เผ็ดเข้มข้น
ซึ่งส่วนผสมในน้ำซุปหมาล่านี้นะคะประกอบไปด้วยกระวานโป๊ยกั๊ก
และเครื่องเทศอีกหลากหลายชนิดตามสูตรของแต่ละพื้นที่ค่ะแต่ที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ
หัวเจียวเครื่องเทศสำคัญที่ทำให้ซุปหมาล่ามีรสชาติเผ็ดร้อน
และทำให้รู้สึกชาลิ้นเวลาทานนั่นเองซึ่งที่ร้านของพี่ชิวนะคะ
จะสั่งฮัวเจียวมาจากเมืองจีนเพื่อให้สามารถใช้งานได้เลยค่ะ
เพราะกว่าจะเป็นซุปหมาล่าได้พี่ชิวก็ต้องนำเครื่องเทศทั้งหมดกว่ายี่สิบชนิด
ผัดรวมกันในกระทะแบบนี้จนได้เป็นน้ำมันออกมา
แล้วก็นำน้ำมันที่ได้จากการผัดเครื่องเทศนี้นะคะไปผสมกับน้ำสต๊อก
เคี่ยวจากโครงไก่นานกว่าหนึ่งชั่วโมงซึ่งก็เป็นน้ำซุปหม่าล่ารสชาติเผ็ดร้อนขึ้นมานั่นเองค่ะ
ซึ่งเป็นการนำนมสดจืดมาผสมกับน้ำสต๊อกไก่ที่เคี่ยวไว้เช่นเดียวกับซุปหม่าล่าค่ะ
รสชาติของน้ำซุปทั้งสองจะเป็นยังไงให้คุณน็อตเขาเป็นคนชิมแทนพวกเราแล้วกันเนาะ
แล้วเวลากินเนี่ยหม้อไฟเสฉวนเนี่ยมันมีเครื่องอะไรบ้างในตรงนี้เต็มไปหมดเลยมีอะไรบ้าง

เขาชอบทานเนื้อแล้วเวลาทานทำไงใส่ลงไปในซุป

ตรงนี้อ่าซุปนี่นะอันนี้อะไร

หมูนะครับหมูนี่สามแหลม

ใส่ไป อ่าแล้วก็มีกุ้งมี ค่ะ

ทานกับหมูกับเนื้อได้หมดนะฮะ สุกี้ สุกี้

อันนี้ก็คือซุปหมาล่า

ครับแล้วนี่แหละฮะ ซอสปอนสึซอส

คือว่าบางทีเขาแบบคนจีนบางทีเขาไม่ทานเผ็ดอะ
ก็คือเราใส่ถึงทานกับกระเทียมค่ะใส่กับ
เทียมจ้ะน้ำซุปน้ำซุปลองชิมน้ำซุปดู
เผ็ดไหมคะ ยังไม่ได้ชิมเลย
มันก็จะแบบ
หอมเนอะ เผ็ดเผ็ดร้อนนะ เผ็ดเผ็ด

ลิ้นชาด้วยว่ะ
ไม่เผ็ดก็คือเราจะเติมอีกเนอะ คือไม่เผ็ดก็ใส่

ชิมรสนมดิ ก็นมนม นม กลม

อย่างเงี้ยขายยังไงคิด
ยังไง เราขายเป็นจานเนอะ

กี่บาท ถ้าเป็นหมูก็สี่สิบห้าสิบประมาณนั้นอะเนอะ น้ำซุป น้ำซุปอะน้ำซุป

เติมได้ตลอดเวลา ครับ

คนที่มาทานอย่างเงี้ยควรจะมาทานแบบคนเดียวนะครับ

อืม เป็นไงคะ

นะ ดีเหมือนกันเนอะนี่แต่แหละ

มา อืม อันนี้เรากรุบ

กันแล้วก็แล้วแต่ลูกค้า ก็จะออก
อะไรเหนียวนุ่มอะไรอย่างนี้เหมือนกันเนอะ
คนที่มาทานอย่างนี้ควรจะมาทานแบบคนเดียวนะ

นี่ก็ทำมาตั้งแต่เด็กเลยก็คือได้กิน

มีพลังเหรอ อืมจริงแข็งแรงนะ
แล้วแข็งแรงขึ้น เพราะว่าสมุนไพรเยอะนะของ

ใช่ไหม อย่างเงี้ยทั้งโต๊ะนี่น่าจะ ใช่ใช่ใช่
กี่บาทประมาณห้าร้อยถึงไหม ทั้งโต๊ะนี้เหรอก็ประมาณ
หกร้อยเต็มที่แล้ว แพงสุดก็หกร้อยแล้วกินเต็ม
ถึงถ้าว่าสองคนอย่างดีก็สามร้อยสี่ร้อย
แต่ถ้ามาเป็นครอบครัวอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ก็พันกว่าพันกว่า.
เพราะมาเยอะนี่ พันสองพันสองนี่เต็มที่แล้วเนอะเต็มที่แล้วแพ

สี่สี่ปีกว่าแล้วเนอะ จ้ะ สี่ปีกว่า ทำไมถึงคิดจะเปิดร้าน
เป็นหม้อไฟยูนานหม้อไฟเสฉวน
เราก็กินมาตั้งแต่เด็กแล้วถึงพี่น้องก็ทำกรรมครอบครัวค่ะ ฮะน้องมาเปิดก่อน
ค่ะเปิดกับพี่น้องค่ะหุ้นกันอะหุ้นกันก็คือเราเป็นอาหาร
ที่เราทานอยู่เป็นประจำอยู่แล้วก็เลยอยากให้
คนไทยเนี่ยได้ลองทานอาหารของคนเสฉ
ดูบ้าง ใช่เพราะว่าเมืองไทยก็ยังไม่ค่อยเห็นนะ ไม่ค่อยมีใช่ไหมที่แรก
ที่ไหน เออตรงนี้มาเปิดตลาดตรงเนี้ยกี่ เมื่อก่อนอะเปิดที่ราม
ปีแล้ว สี่เดือนแล้ว ปัจจุบันมีกี่สา สี่เดือน
ขาแล้ว สองสาขาแล้วที่ไหนบ้างครับ สอง

ตรงนี้ ใครอยากจะมาลองทาน ครับ

เริ่มต้นของการเดินทางนะครับ ซี ดี ซี

การ on tour ค้นหาเรื่องราวของ

แม้จะตั้งอยู่ในตลาดนัด

รายละเอียด ตั้งแต่การคัดเลือกวั
ถุดิบชั้นดีไปจนถึงรสชาติ

ทำให้เราได้รู้สึกเหมือนทานในภัตราคา
อาหารดังแม้จะเป็นร้านเล็ก

องค่ะ สัปดาห์หน้า
เราจะพาไปค้นหาเรื่องราว

ที่ตลาดนัดรถไฟรัชดาพบ

ขี้เมาจากร้าน Never Die ก๋วยเตี๋ยวต้
ยำสุดเข้มข้นจากร้านเตี๋ยวกุ้

พลังและเมนูเส้นหม้อ

สัปดาห์หน้าเราจะพาไปค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติกันที่ตลาดนักรถไฟรัชดา